ส่วนช่วงนี้ก็ไปตามความพร้อมของศึกฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับ
ดูความพร้อมเกมไทยลีกก่อนนะครับนครราชศรีมา
จะเจอกับทางเมืองทองยูเนเต็ดรองแชมป์เก่าเล่นที่บ้านของโคราชนะครับ
สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา คัมเบซูโกโอหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นนั้นพาทีมจบอันดับ แปด ปีที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ระดูการนี้นักเตะชุดเดิมยังอยู่กันครบ
รวมถึงจะได้มาโก้ทักบาจูมี่ดาวยิงกองหน้าชาวไนเจเรียสัญชาติอิตาลีนะครับ
ลงเป็นตัวจริงแทนที่ของลีทักษ์ที่ถูกยกเลิกสัญญา
ด้านกลางก็จะมีบียอนลีเดอร์มันนะครับคอยเชื่อมเกมแล้วก็มีโดมินิกอาริเยีย
เตะกาหน้าที่กลับมาร่วมทีมเป็นครั้งที่สองคาดว่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองครับ
ฝั่งเมืองทองทศตวรรษีปานประเดิมคุมทีมในลีกอย่างเป็นทางการเกมแรก
นัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน ธีรสินแดงดานะครับ
กองหน้าที่ยังบาดเจ็บหลังอยู่รวมถึงรัศกรทองเหลากองกลางกัปตันทีมที่ความฟิตยังไม่เต็มร้อย
เตะดีกรีทีมชาติไทยที่ยืมตัวมาจากเทโรแล้วก็ซื้อตัวอย่างถาวรนะครับ
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธนบูลเกษารัฐพิรพัฒน์นชยาทิสตองโดและอดิศักดิ์ไกรสอน
นั้นจะลงสนามอย่างแน่นอนโดยมีเครตันซินวาเป็นความหวังในแนวรุกครับ
โปรแกรมอีกสี่คู่ที่เหลือครับราชนาวีเจอกับชัยนาทเชียงรายเจอกับสุพรรณบุรีนะครับ
คู่นี้หกโมงเย็นแล้วก็หนึ่งทุ่มศรีสะเกดพบกับสุโขทัยทีมน้องใหม่
และสองทุ่ม บี ซี เทโรศาสนะเจอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดครับ